นั่งเป็นใช่ไหมงั้นผมจะชวนไปทานของว่างชาววังคุณผู้ชม
หากินยากนะ นี่แหละครับที่บ้านหลังวัง บ้านหลังวังเนี่ยเป็นคาเฟ่กึ่งพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์สมัยอยุธยา ค่ะ
แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนด้วย มาที่นี่ต้องกินแบบนี้ อืม อุ๊ย
โอ้โหนี่เขาถึงขนาดใส่ถุงมือคุณขวัญนะ
ไม่คุณวิธีการวิถีการกินแบบชาววังเขาต้องเอามาห่อ
มาใส่เครื่องปรุงเขาจะเยอะ
ผู้มีสกุลที่ดีมากเลยนะครับคุณขวัญครับแหม
นี่ฮะเมี่ยงคำบัวหลวงครับ
เขากินกันแบบนี้สารภาพตามตรงไม่เคยกินมาก่อนคุณผู้ชม อ่า
เขาใช้กลีบของบัวหลวงมาห่อแทนใบชะพลู
ถ้าใบชะพลูเนี่ยผมเคยอันนี้ใช้ใบบัวหลวงแทนนะกลีบบัวหลวง
เครื่องเคียงเพียบครับหรือจะสั่งเมนูมังกรคาบแก้วก็ได้
มังกรคาบแก้วแล้วก็มีสมู ตี้ ขนุนครับใน ถ้วยคืออะไรครับโอ้โห
ทั้งหมดนี้เป็นเมนูซิกเนเจอร์ของร้านนี้ชูความเป็นไทย
เสิร์ฟพร้อมชุดถ้วยชามเบญจรงค์คุณผู้ชม เออ ไม่ใช่จานกระดาษจานพลาสติกอะไรแบบที่เรากินนะคุณขวัญ นะอุ๊ยสวยงามคุณดูสิอื้อฮือ นี่บอกเลยว่าถ้าไปนะโดยเฉพาะสาวๆไม่ทันได้ทานนะคะเป็นชั่วโมงทำอะไรรู้ไหมคะ ถูกค่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นแม่หญิงคนงามนะฮะ กินอาหารชาววังแบบนี้ครับเป็นเครื่องเบญจรงค์สมัยอยุธยารัตนโกสินทร์เลยนี่ใครสนใจไปเลยครับ จ้า
คุณผู้ชมบ้านหลังวังตั้งอยู่ที่เลขที่สองทับสามสิบเก้าถนนเทพารักษ์อำเภอเมืองพิษณุโลกร้านเปิดทุกวัน ตั้งแต่เช้าเลยแปดโมงเช้ายันหกโมงเย็นนู่นน่ะสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า สี่ครับ ค่ะ อืม ดิฉันว่าการไปที่นี่นะ คุณต้องเข้าธีม ต้องใส่ชุดไทยไปด้วย อุ๊ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คุณดอมคะ แหมนิดหน่อยก็พอ ใช่แล้วต้องรำเข้าไปเลยไหม เอาไม่ ต้องขนาด ครับ